พาทุกท่านลงพื้นที่ที่เกาะหลีเป๊ะกันหน่อยนะคะ
สองท่านไม่ทราบเคยไปเที่ยวเกาะลีเป๊ะกันแล้วหรือยัง

เคยแล้วใช่ไหมตรงนั้นนี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยใช่ไหมคะ

ซึ่งนักท่องเที่ยวเขาก็ไปกันเยอะรีสอร์ทก็เกิดขึ้นเยอะ
แต่ว่าทีนี้มันมีปัญหาเรื่องกรณีพิพาทที่ดินขึ้นคุณผู้ชม
เพราะว่ามันมีพื้นที่นะคะที่มันเป็นพื้นที่ที่ในทุน

แล้วก็ไปไล่ที่คือฟ้องไล่ที่ตำรวจ
เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่สพเกาะลีเป๊ะเนี่ย
เขาได้รับมอบหมายให้ไปสร้างเหมือนเป็นที่พักของตำรวจเกิดขึ้น
เรื่องนี้ก็เลยร้อนถึงรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ต้องลงพื้นที่ค่ะ
โดยพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตารักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูน
เพื่อเปิดยุทธการทวงคืนพื้นที่หลวงจำนวนสิบไร่
ซึ่งแต่เดิมเป็นพื้นที่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้อนุญาตให้ก่อสร้างอาคารที่ทำการและบ้านพักของสถานีตำรวจภูทรเกาะลีเป๊ะ
แต่ว่าปัจจุบันค่ะที่ตรงนี้กลับถูกนายทุนและผู้มีอิทธิพลบุกรุกครอบครอง
แล้วก็สร้างรีสอร์ทรวมถึงยังฟ้องขับไล่ตำรวจ
ลื้อถอนโรงพักและอาคารออกจากพื้นที่
เหลือพื้นที่อาคารโรงพักหลีเป๊ะแค่ครึ่งไร่เท่านั้นเอง
พลตำรวจเอกวิราชัยเปิดเผยนะคะว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเคยมีข้อพิพาทเรื่องที่ดินมาก่อนแล้ว
โดยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ กรมตำรวจในสมัยนั้นได้ขอใช้พื้นที่ในเขตที่ดินอุทยานแห่งชาติตะรุเตาบนเกาะลีเป๊ะ
ตั้งเป็นศูนย์ประสานงานช่วยเหลืออุบัติภัยทางทะเลจำนวน สิบห้า ไร่
ซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้ใช้พื้นที่ได้สิบไร่ด้วยกัน
ก็ได้มีการก่อสร้างสถานีตำรวจภูธรเกาะหลีเป๊ะสร้างบ้านพักข้าราชการตำรวจ
จากนั้นต่อมาค่ะมีกลุ่มนายทุนเขาถือเอกสารนสสามเข้ามาครอบครองที่ดิน
แล้วก็สร้างรีสอร์ทที่พักสุดหรูและยังฟ้องขับไล่ตำรวจให้ออกจากพื้นที่ด้วย
อาศัยเพราะเห็นว่าโจทย์หรือกลุ่มนายทุนที่ถือเอกสารมา

ก็เลยทำให้เชื่อได้ว่าโจทย์มีสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินพิพาท
และสพเกาะลีเป๊ะเองพอได้ฟังแบบนั้น
เขาก็ลื้อถอนบ้านพักออกตามคำพิพากษา
เหลือเพียงแค่อาคารที่ทำการโรงพักเท่านั้นค่ะ
ทีนี้ต่อมาอีกวันที่ หก ธันวาคม ปี สองพันห้า

อุทธรณ์มีคำพิพากษาให้ยกฟ้อง
จนกระทั่ง แปด สิงหาคมปี สองพันห้า
สารดีกาก็มีคำพิพากษายืนให้ยกฟ้องเช่นเดียวกัน

ได้อนุญาตให้สพเกาะหลีเป๊ะ
ใช้ที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติตรุเตาก่อสร้างอาคาร

ตำรวจสายตรวจรักษาความปลอดภัยทางทะเล
และที่พักอาศัยของผู้บังคับบัญชาบนเกาะหลีเป๊ะได้ และวันนี้ได้มาตรวจสอบแล้วให้ทางท่านเจ้าที่วนอุทยานมาชี้เขต ยืนยันว่าเขตดังกล่าวเป็น พื้นที่วนอุทยานครับวันนี้ก็ต้องมาสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไปว่า ภาคเอกชนที่มาปลูกอาคารนั้น
มาปลูกได้ด้วยวิธีอย่างไรเอกสารที่ได้มาถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และในส่วนนี้จะต้องดำเนินการตรวจสอบต่อไปและหากว่าพบว่าใครกระทำผิด
ก็จะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา

ทางด้านของนายอมรินสาลากิจ

หรือว่าขับไล่พื้นที่ของตำรวจแต่อย่างใดเลย

เขาซื้อต่อมาจากสามีภรรยาคู่หนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ

เจ้าของที่ดินเดิมมีการไปฟ้องร้องขับไล่ตำรวจไว้
ซึ่งจนขณะนี้เขาบอกว่าเขาไม่สามารถติดต่อเจ้าของที่ดินเดิมได้แล้ว
รวมถึงจากการตรวจสอบรังวัดพื้นที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติ
ก็ไม่ได้ติดใจพื้นที่บริเวณนี้แล้วเช่นเดียวกัน ทางผมไม่เคยฟ้องตำรวจมีแต่ตำรวจมาฟ้องทางผม นะครับเอกสารที่แตกไปมีอยู่คำคำคำอ่า อ่า อัยการท่านยกฟ้องไปแล้วแปลงหนึ่งแล้วก็ฟ้องตำรวจฟ้องเจ้าของเดิมอีกอีกครั้งหนึ่งก็ศาลท่านยกฟ้องเหมือนกันขอยืนยันว่าบรรยาไม่เคยลุกที่ตำรวจไม่เคยลุกที่อุทยานนะครับแล้วก็ ไม่เคยฟ้องตำรวจเลย นะครับ
อุทยานเองเนี่ยมีแผนที่พิพาทนะครับตามคำสั่งสาร อุทยานไม่ติดใจในพื้นที่ตัวสถานีแล้ว
อุทยานติดใจเรื่องแปลงเลขที่สามยี่สิบเก้าที่ติดกับชายเขาด้านนู้น
ที่จะเป็นความกับทางรีสอร์ทผมอยู่
แต่ตรงนี้อุทยานโอเคแล้ว

อุทยานไม่ติดใจแต่ว่าตำรวจเขาติดใจครับว่ามันยังมีข้อพิพาทอยู่
แล้วประเด็นคือตำรวจไม่มีในที่เป็นของตัวเองนะครับ
ตำรวจอาศัยที่อุทยานถูกไหมครับ
แต่อุทยานไม่ติดใจ แล้วท่านคืออะไรครับผมไม่เข้าใจ